ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวก่อนโอลิมปิกเกมนะคะ
ตอนนี้ค่ะทัพเทควันโดของไทยนะคะ
ก็เดินทางไปเตรียมความพร้อมที่ประเทศอังกฤษ

ขณะที่ทัพนักกีฬาว่ายน้ำเตรียมพร้อมอยู่ที่บราซิลแล้วค่ะ
เทควันโดทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก นะคะ
ก็ประกอบไปด้วยพาณิภัควงพัฒนกิจ พันนภาหารสุจิน และก็เทวินหารปราบ
เดินทางถึงท่าอากาศยานฮิโตรกรุงลอนดอนค่ะ
เพื่อเก็บตัวช่วงโค้งสุดท้ายที่เมืองเรดดิ้ง
ซึ่งโค้ชเช เชยอนซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้
ก็กำชับนักกีฬาห้ามนอนก่อนสามทุ่มของอังกฤษ
หรือว่าตีสามประเทศไทยนะคะ
เพื่อให้นักกีฬาปรับเวลาให้เร็วค่ะ
โดยสั่งห้ามนึกถึงเวลาที่ไทย

ซึ่งหลังจากนี้ก็จะปรับเวลาการซ้อม

นิดนึงครับเป็นไงบ้าง
ขณะที่ณฐานันจันกระจ่างแล้วก็ระดมยศมาเจือนะคะ

ที่เดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิลได้ สอง วัน

ซึ่งก็ไปตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านนักกีฬา
รวมถึงชื่นชมเจ้าภาพที่วางกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทุกหนแห่ง
เพื่อป้องกันเหตุประท้วงจากกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย

ทำให้มีสมาธิการฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่ค่ะ